เรื่องราวที่ดูแล้วก็ฝากเตือนภัยกันนะเนาะ

ส่งของอะไรมาบางทีมันไม่ได้ของที่เราสั่งเนี่ย
โอ้โหก็ต้องเป็นเรื่องเป็นราวกันหน่อยอย่าง
แม่ค้าคนหนึ่งนะครับเธอสั่งซื้อลอตเตอรี่มา
แต่สุดท้ายเฮ้ยไม่ได้ลอตเตอรี่อะครับ
อะไปกันที่นี่นะครับที่ร้านอาหารตามสั่งแห่งหนึ่งที่
ตลาดทางรถไฟมวกเหล็กอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวงการของการซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาล

ไปเจอกับคุณดวงสมรสุขเจริญอายุสี่สิบห้าปีแม่ค้า
ขายอาหารตามสั่งซึ่งเป็นผู้เสียหายในเหตุการณ์นี้
ก็จะซื้อลอตเตอรี่แหละแล้วให้มาส่งให้
ก็คือส่งมาทางปรายศนีย์ส่งมาทางพัสดุอะไรแบบนี้นะ

คือสั่งไปสองเล่มเล่มละร้อยใบ
รวมสองร้อยใบ นี่ มีข้อความสั่งของกัน
นี่มีข้อความเป็นหลักฐานกันด้วยนะก็รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท
เธอวางมัดจำไว้ก่อนล่วงหน้า สี่พัน บาทเลยนะใจใจอะจ่ายไปแล้ว สี่พัน ก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทที่ต้องจ่ายใช่ไหม
จากนั้นนะครับเธอก็ติดต่อทางไลน์กับคนนี้ที่จะขายลอตเตอรี่ให้กับเธอนะครับพูดคุยไปพูดคุยมา
แต่ตัวเขาจะขอเบิกเงินเพิ่มอีกจำนวน สองพันแปดร้อย บาท เขาบอกว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปส่งของเขาว่าอย่างนั้น
คุณดวงสมรก็เชื่อใจนะโอนไปให้อีก สองพันแปดร้อย อ้าวสรุปแล้วยังไงเหลืออีกหนึ่งหมื่นแล้วนะเหลืออีก
หมื่นที่ค้างเอาไว้ คุณดวงสมรเชื่อใจโอนไปให้เสร็จปั๊บ
ไม่ช้าผู้ชายคนนั้นก็ส่งสลิปรายการที่จะส่งมาให้ดูเพื่อเป็นการยืนยันว่า
อ่านี่นี่ส่งแล้วนะแพ็คของส่งให้เรียบร้อย
ตัวคุณดวงสมรเองก็เชื่อใจก็เห็นภาพเป็นหลักฐานนะเนาะ
ค่ะ ก็โอนที่เหลืออีก หนึ่งหมื่น บาทให้ไปเลยสรุปครบจบให้
โอนให้แล้ว หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับ เอ้าพอ ถึงวัน ที่จะต้อง รับของ วันที่ห้า เมษายน ที่ผ่าน มา อ๋อนี่ คือส่งหลังจาก ที่ สี่กันแล้วก็ส่งรูปมาให้เลยว่าเรากองศพ มาเรียบร้อยแล้ว นะ
โอ้โหเปิดดูถึงกับช็อกเพราะได้ของในกล่องมาแล้วไงแต่ในกล่องไม่ใช่ลอตเตอรี่แต่เป็นเนี่ย
ค่ะ แต่ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้แล้ว เธอรู้ตัวทันทีว่าแบบนี้เข้าข่ายโดนหลอกนะ อ้าว
เธอจึงมุ่งหน้าไปแจ้งความกับตำรวจที่สภ.มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการต่อนะครับ
ดูเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ยผมเองนะก็ต้องบอกไว้ก่อน
เพราะว่าอะไรเกิดมันมีความผิดพลาดหรือเปล่า
อ่าต้องมองในมุมนี้ไว้ก่อนคือบางทีโอเคเข้าใจแหละผู้เสียหายก็ร้อนใจนะ
โอนเงินไปครบแล้วก็ควรจะได้ของกลับมา งั้นเอาอย่างนี้ถ้าติดต่อไม่ได้ ใช่
ผมก็ขอให้เจ้าหน้าที่เขาเร่งดำเนินการให้เต็มที่ให้รวดเร็วที่สุด มีหลักฐานเนาะในการ
แต่ถ้าติดต่อพูดคุยกันได้เจอกันได้เอ้าคนที่เขาส่งของ
ทำอะไรที่มันผิดพลาดลงไป

ส่งให้คุณพี่ดวงสมรซะจะได้จบเรื่อง
ค่ะจะได้ไม่เป็นเรื่องเป็นคดีกันไป

เจ้าหน้าที่ให้เร่งติดตามตัวก่อนละกัน